มีเรื่องมาเตือนพี่น้องชาวจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
หรือท่านอยู่พื้นที่อื่นท่านก็ดูข่าวนี้ได้นะคะ
ดูไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วก็เตือนภัยตัวเองด้วย
เป็นผู้ชายอายุสักประมาณห้าสิบถึงหกสิบปี

ขี่มอเตอร์ไซค์ตระเวนไปตามบ้านของชาวบ้าน
แล้วก็เลือกเหยื่อด้วยนะคะเป็นผู้สูงอายุผู้หญิงอยู่คนเดียว
ทำไมคะไปทำทีว่าไปตรวจเช็คเรื่องของเบรกเกอร์ให้ฟรี
พอตรวจเช็คเสร็จปุ๊บเอ้าบอกว่าเบรกเกอร์บ้านคุณเสีย
เรกเกอร์บ้านคุณเสียแล้วชายสองคนเนี่ยที่เป็นมิจฉาชีพ
หลอกให้เปลี่ยนเบรกเกอร์แล้วเอาเบรกเกอร์ไปขายให้
ในราคาที่สูงกว่าท้องตลาดเกือบสิบเท่า
ราคาตลาดสักประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย บาท แต่นี่ไปขาย สามพัน ถึง ห้าพัน บาท

แล้วชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมาเนี่ยตกเป็นเหยื่อเยอะเลยนะคะ
คืออ้างตัวไงว่าเป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนครราชศรีมา

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นปักหมุดก่อนเลยนะคะ
หลักเนี่ยเกิดขึ้นที่บ้านหัวหนองตำบลแล้วก็อำเภอบัวใหญ่
จังหวัดนครราชศรีมานะคะเราไปคุยกับเหยื่อคนแรกก่อนเลย

คุณบัวบานท่านนี้ค่ะอายุสี่สิบแปดปีนะคะตกเป็นเหยื่อเหมือนกัน
ถูกหลอกให้เปลี่ยนเบรกเกอร์หรือว่าอุปกรณ์ตัดวงจรไฟฟ้าแบบอัตโนมัติ
คุณบัวบานเล่าบอกว่ามีผู้ชายสองคนอายุสักประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ปีค่ะ
อ้างเป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
แล้วก็กระเตงกันมาค่ะขี่รถมอเตอร์ไซค์มาที่บ้าน
แล้วทำทีขอตรวจเช็คระบบไฟฟ้า
สุดท้ายบอกคุณบัวบานเจ้าของบ้านไปว่า
เบรกเกอร์อันเก่ามันชำรุดใช้การไม่ได้
จากนั้นมิจฉาชีพทั้งสองคนค่ะก็หลอกขายเบรกเกอร์ชุดใหม่

โกงราคาสูงกว่าราคาท้องตลาดเกือบสิบเท่า
หลังจากติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็เรียกเก็บเงินจากคุณบัวบาน
เป็นเงิน สามพันห้าร้อย บาท
คือผู้หญิงคุณนึกออกไหมระบบเรื่องของการไฟฟ้าประปา
ผู้หญิงจะไม่ค่อยรู้คุณบัวบานบอกว่า
เธอเองก็ไม่รู้ระบบการไฟฟ้าก็เลยยอมจ่ายเงินไป สามพันห้าร้อย บาท
จนกระทั่งเอ้ามาทราบทีหลังว่าไอ้เบรกเกอร์ปกติ
ตลาดเขาขายกันสักประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น
แต่นี่โดนเข้าไป สามพันห้าร้อย บาท

จากบ้านคุณบัวบานไปต่อบ้านเหยื่ออีกคนหนึ่งเลย
คราวนี้เป็นผู้สูงอายุอายุ แปดสิบ ปี ชื่อว่าคุณแสงนามสกุลคำชนะคนนี้ค่ะ
คุณแสงบอกว่าถูกหลอกให้เปลี่ยนเบรกเกอร์ไปในราคา สองพัน บาท

พอรู้ว่าตกเป็นเหยื่อก็รวมตัวกันเลยค่ะ
ไปแจ้งความกับตำรวจนะคะ
ไปแจ้งความกับตำรวจให้ตำรวจมาตรวจสอบ
จนกระทั่งไปเจอหนึ่งในกลุ่มมิจฉาชีพ
ที่กำลังเดินเข้าไปดูเบรกเกอร์ภายในบ้านของชาวบ้าน
พอดีพอดีนี่ค่ะคุณผู้ชม
แต่มิจฉาชีพอ้างกับเจ้าหน้าที่บอกว่า
มาตรวจสอบเบรกเกอร์ให้กับชาวบ้านฟรี

คุณไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไหม
แล้วผู้ชายคนนี้ก็ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์
ขี่หลบหนีออกจากหมู่บ้านอย่างรวดเร็วไปทันทีค่ะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาบัวใหญ่

ก็เลยฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะคะบอกว่า
หากพบกลุ่มมิจฉาชีพไอ้ลักษณะพฤติกรรมพฤติการแบบนี้
จู่ก็มาขอดูเบรกเกอร์ภายในบ้านมีที่ไหนอะจู่
จู่ก็มาขอดูเบรกเกอร์ภายในบ้าน
ถ้าเกิดว่าเจอพฤติกรรมแบบนี้ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาบัวใหญ่บอกเลยนะคะบอกว่า
จริงแล้วนะไม่มีเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าที่ไหนเขาหรอก
ที่เขาไปออกนโยบายให้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเบรกเกอร์ให้กับชาวบ้าน
จากกลุ่มมิจฉาชีพเท่านั้นแหละที่จะมีพฤติกรรมแบบนี้
คุณผู้ชมดูแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมกันนะคะบทเรียนค่ะ
ระวังกันด้วยแล้วกันนะครับมิจฉาชีพมันเยอะมีทุกรูปแบบ